เรื่องนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะ
คุณยายอายุหกสิบเจ็ดนอนอยู่ในบ้านตัวเองแท้
คุณยายหกสิบเจ็ดนะนะนึกภาพนอนอยู่ในบ้าน
แล้วอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามานอนอยู่ข้างคุณดูค่ะ
หนุ่มเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะบุกห้องคุณยายวัยหกสิบเจ็ดหวังข่มขืนขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
ใช่จะไปทำอนาจารย์คุณยายเขา
แต่เรื่องราวเนี่ยมันเหมือนจะสลับซับซ้อนนิดนึง
เพราะก่อนหน้าจะมาบ้านยายไปบ้านลูกสาวยายมาก่อนค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะอยู่ก็มานอนที่แคร่ในบ้านของคนอื่นเขา
เจ้าของบ้านได้ยินเสียงหมาเห่าเลยเปิดเปิดไฟ

นะ นี่ มึงทำอะไร ไหนกลับบ้านเลย ครับผม หมาผมไปไหนได้ไปล้ำหน้าไหมเนี่ย นี่ฮะหนุ่มเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดฮะนอนสบายเฉิบเกาก้นนิดนึงเห็นไหมฮะ
แล้วเจ้าของบ้านที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็บอกเล่รู้จักกัน
ก็รู้สิคะชื่อในเล่นั่นแหละจริงจริงค่ะ เออ เล่มาทำอะไร
กลับบ้านไปคุณผู้ชมบ้านหลังนี้ภาวะไปแล้วรอบหนึ่ง
นั่นก็แต่หลังจากนั้นนายเล่หนุ่มเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย
ไปบ้านไหนไม่กลับบ้านตัวเอง ครับก็ไปบ้านยายค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้วเขาก็ไปก่อเหตุนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ
บ้านหลังนี้คือเป็นบ้านของนางสาวโรสลินจันรอดอายุสี่สิบห้าปี
บ้านอยู่ที่อำเภอศรีมโหสถปราจีนบุรีนะคะ
เอาจริงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปโอ้โหหมาเห่าขนาดนั้นเขายังไม่สนใจเลย
นอนสบายเหมือนประหนึ่งเป็นบ้านตัวเอง
พอคุณโรสลินเนี่ยเขาไล่ในเล่ออกจากบ้านไป
สิบห้านาทีต่อมาแม่ค่ะของคุณโรสลินอายุหกสิบเจ็ดปี
อยู่บ้านหลังถัดไปไม่ไกลกันมากประมาณสักสามร้อยเมตร
โทรศัพท์มาหาบอก เนี่ยช่วยแม่ ด้วยแล้ว ต้องสมัยจับได้
เล่โอ้ปรากฏขึ้นไปนอนอยู่ข้าง

ใช่ค่ะแล้วพยายามกระทำอนาจารย์
แม่บอกว่าแม่เนี่ยตกใจตื่นแล้วร้องโวยวายดิ้นสะบัดจนหลุด
หลังจากนั้นวิ่งไปหยิบโทรศัพท์แล้วโทรหาเธอค่ะ

ตอนคุณยายเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะ
คือคุณยายจำได้ทุกเม็ดทุกแมทเลย
ว่านายเล่มาทำอะไรบ้าง

คุณยายเล่าแบบตรงเลยนะ

ก็บอกว่าอยู่เฉยอยู่เฉยอย่าพูดอย่าพูดอย่าเอ็ด
อยู่เฉยเขาก็ควักออกมา
ทำอย่างนี้เขาจะรีบคว้าแขนคว้าแขนฉันก็ดิ้นหลุด
ฉันวิ่งโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาลูก
แต่เขาบอกให้เราไม่ให้ขยับหรือว่าไม่ให้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ให้ขยับไม่ให้พูดให้อยู่เฉยจะจับแขนเรา

ในใจแม่คิดว่าคงจะโดนละเมิดแน่ใช่ไหมฮะ

ให้สื่อเนี่ยช่วยจัดการให้หน่อย
อยากให้ทำเหลือเกินเนี่ยเขาเดินผ่านอยู่เนี่ย
มันเพราะเขากลัวกันหมดแล้วบ้านเนี้ย
โอ้โหนี่แหละฮะก่อเหตุที่บ้านแรกฮะ
บ้านลูกสาวของคุณยายแล้วมาก่อเหตุกับคุณยายก่อน
คุณยายบอกโอ้โหมันพยายามจับแขนจับมือยายเอาไป
เออแล้วบอกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าขยับแล้วควักควักอะไร ควักอะไรเนี่ยมานอนข้างๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคุณยายพยายามขัดขืนสะบัด
ตัวออกมาดิ้นแล้วก็หลุดออกมาได้วิ่งไปหยิบโทรศัพท์โทรหาลูกสาวลูกสาวก็คือคุณพี่รสลินนะ ที่เพิ่งจะใช่ค่ะคุณรสรินค่ะ
ก่อเหตุที่บ้านหลังนั้น วิ่งเข้ามา เอ้าเล่แกมาทำอะไร ก็ที่ไปนอนอยู่บนแคร่เขา ค่ะ
บ้านหลังนี้ถ่ายรูปได้รูปเดียว คือรูปนายเล่ที่นอนผึ่งอยู่บนบ้าน เนี่ยค่ะ
บนบ้านบนเตียงของคุณยายแม่ของเขาแม่ของเธอนะฮะ
แล้วถามว่าพอมาถึงแล้วมันเป็นยังไงคุณรู้ไหมแม้กระทั่งเนี่ยลูกสาวคุณโรสลินนะ
กับสามีไปถึงที่บ้านไปถึงที่บ้านแม่แล้วโอ้เขาก็ยังแบบดูท่าทีไม่ได้ลุกลี้ลุกรน
ปรากฏจังหวะพอเห็นคนเฮ้ยเริ่มมาเยอะขึ้นอาศัยจังหวะนั้นค่ะ
หนีไปเลยค่ะวิ่งหนีไปในความมืดทีนี้หลังเกิดเรื่อง
ก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภศรีมโหสถค่ะ

ก็บอกว่าตำรวจเนี่ยมีการจะเรียกมาเจรจาพูดคุยกันในที่โรงพักนะคะเรื่องของคดีในวันพรุ่งนี้
แต่ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมมาด้วยนะเรื่องราวของในเล่เ ป็นใครยังไง ครับ
ในเล่เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวนะคะกับคุณยายกับลูกสาวนี่แหละ
มีอาการคล้ายกับคนป่วยจิต
ฝ่ายครอบครัวของในเล่เองเขาบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ก็เล่ป่วยทำผิดก็ให้ตำรวจจับไปดำเนินคดีก็แล้วกัน
ต้องส่งบำบัดนะฮะกลัวว่าจะก่อเหตุที่อันตรายกว่านี้นะครับ